พอพูดถึงเรื่องของแรงงานต่างด้าวในช่วงเวลานี้นะคะ

การแถลงของสบคช่วงหนึ่ง
ก็บอกว่าเราจะต้องเห็นใจด้วยนะ
เห็นใจแรงงานต่างด้าวที่เขาเข้ามาอยู่ในประเทศเรา
ถึงแม้ว่าเขาจะเข้ามาไม่ถูกต้องเนี่ยนะคะ
แต่เขาเป็นผู้ป่วยนะตอนนี้บางคน

นึกถึงกำลังใจของเขาก็ต้องส่งกำลังใจให้เขาเช่นเดียวกัน
ทีนี้หลังจากที่สบคประกาศออกไปแบบนี้นะคะ
บางคนค่ะที่เป็นแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทย
เขาได้ยินแบบนี้นะเขาบอกว่าทราบซึ้งมาก
ที่ทุกคนเนี่ยพยายามนะคะเห็นใจเขาเนี่ยนะคะ

แต่ณวันนี้เราเป็นญาติกันเราเป็นพี่น้องกัน
ในเมื่อเขาเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเขาเกิดเหตุนี้ขึ้นมา
ขอความเข้าใจของพี่น้องประชาชนของเราได้ดูแลซึ่งกันและกัน
เนี่ยค่ะยกมือไหว้เลยผู้ชายคนนี้
ฟังคำแถลงนะคะแล้วก็น้ำตาไหลไปด้วยน้ำตาคลอเบ้าไปด้วย
เขาเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ต้องช่วยเหลือนะคะ
ทีนี้เป็นผู้หญิงนะคะเป็นชาวเมียนมาร์พูดไทยได้ค่ะ
เธอพูดไทยนะคะพูดภาษาไทยสื่อสารไปยังคนไทย
แรงต่อว่าแรงงานต่างด้าว
ซึ่งทำให้เธอเองฟังแล้วก็ไม่สบายใจค่ะ
พร้อมกับขอให้เห็นใจชาวเมียนมาร์ที่ต้องตกอยู่ในอาการป่วย
และตอนนี้ป่วยอยู่ห่างบ้านห่างเมืองด้วย

พม่านี่ก็เราไม่อยากติดโควิดเลย
แถมอันนี้ไม่ใช่บ้านเราด้วย
คุณจะนึกออกไหมคะ
คุณไม่ได้อยู่บ้านคุณแล้วคุณมาติดโรคอีก
คุณจะรู้สึกแย่ขนาดไหน
ขอให้คนไทยเห็นใจคนพม่าทุกคนหน่อยนะคะ
เราพม่าอยากกำลังใจจากชาวพี่น้องทุกคน
นี่ค่ะเขาอยู่ต่างบ้านต่าง เมืองแล้วก็ต้องมา ติดติด โรค พี่น้องคนไทยนะคะ ใน TikTok อะค
จากติดโรคจะต้องเป็นห่วงตัวเองด้วยว่าจะรักษาหายไหม
ยังจะต้องมากังวลด้วยว่าคนอื่นจะรังเกียจเขาไหม
ค่ะเอานอกจากผู้หญิงคนนี้แล้วนะคะอีกหนึ่งคลิปค่ะ
เป็นกลุ่มชาติภัณฑ์กะเหลี่ยงถ่ายคลิปขอบคุณประเทศไทย
บอกว่าตั้งแต่มาอยู่เมืองไทยรู้สึกดี
และไม่มีประเทศไหนที่จะยอมรับคนต่างด้าวได้มากขนาดนี้

ประเทศไหนที่มันจะยอมรับคนต่างด้าวเยอะแยะได้ขนาดนี้นะคะ
แล้วก็คนไทยส่วนใหญ่ใจดีจริงค่ะ
แล้วก็ช่วยเหลือกันจริง แล้วก็มีน้ำใจจริงค่ะ
คนอื่นเขาไปเจออะไรมาเราไม่รู้นะคะ
ส่วนตัวดาวดาวเจอแต่คนดีแล้วก็ช่วยเหลือดาว
แล้วก็มีน้ำใจกับดาว
คืออันนี้คือความโชคดีของเราหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
แล้วก็คนต่างด้าวส่วนใหญ่ที่ลืมตาอ้าปากได้
เพราะประเทศไทยค่ะ กล้าพูดเลยนะคะ
ลืมตาอ้าปากได้เพราะประเทศไทยค่ะ
ขอบคุณประเทศไทยมากนะคะ
ขอบคุณกลับกันไปขอบคุณกลับกันมา
ช่วยเหลือกันนะคะมาอยู่ด้วยกันเราก็ต้องช่วยเหลือกัน
มีมาตรการอะไรก็ทำไปในทิศทางเดียวกันแล้วกันค่ะ